รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไม่ตอบเพราะอะไรรู้ไหม ก็ต้องให้น้อง ทำไมคะ
เป๊กกี้ถาม
แล้วป้าชีพคิดว่าจะกลับสภาพเดิมได้ไหม ถ้าน้องร้องได้ล้านหนึ่งอะ

แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมั่น
ป้าดำร้อง
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

ชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับแฟนๆรายการของเราทุกท่านนะครับ
ที่กำลังนั่งรับชมอยู่ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
เวลาของเรามาถึงแล้วนะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สู้กันมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าเงินกองทุนสู้ชีวิตของเรานี่
ก็ยังคงโอ้โหเป็นหลักล้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลยครับ

เธอมีใจเป็นสายบุญค่ะแต่ว่าพี่สาวเนี่ยทำงานตรงกันข้าม
พยายามเตือนกันมาตลอดค่ะด้วยความห่วงใหญ่
สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าอะไรโดนบันดาล
ได้กันแต่คิดว่าเป็นผลของการกระทำหรือเปล่าแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
จนทำให้พี่สาวค่ะกลายเป็นคน เรียกได้ว่าเป็นคนพิเศษ
เป็นคนพิเศษก็แล้วกันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เกี่ยวเนื่องมาจากหน้าที่การงานหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลกันไป
ใช่ค่ะเธอก็เลยต้องรับผิดชอบครอบครัวของเธอนะคะ
ปากท้องของหลานของพี่สาวช่วยกันอย่างสุดชีวิตเลยค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีปัญหาเรื่องบ้านอีกด้วยคุณผู้ชมที่รักค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะป้าชื่อพรทิพย์นามสกุลอนุรักษ์เงิน
ชื่อเล่นชื่อป้าดำอายุห้าสิบเก้าปี
อยู่ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ป้าดำมีอาชีพขายปลาต้องโกน้ำเต้าหู้กาแฟโอนตินค่ะ
ปลาตังโกะของป้าดำกรอบนอกนุ่มใน

เป็นสูตรของป้าดำเองเนี่ยภูมิใจมากและรักอาชีพนี้มากเลย
แล้วก็หลานสองคน ป้ามีพี่สาวอยู่หนึ่งคน
พี่ชีพเมื่อตะกอนนี้นะคะ
เขามีอาชีพรับจ้างฆ่าวัวค่ะ

ปีค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง

ที่แล้วพี่ชีพเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ร้องไห้

ผลกรรมนี้ก็เลยส่งถึงลูกเขา

กินเหล้ามากก็ตาย

พี่ชีพตอนนี้ก็คือสติสตังค์

ก็รู้

เมื่อแต่อดีตชาติที่ป้าดำจะต้องมาชดใช้

ป้าดำแล้ว จึง

ช่วยเหลือลูกหลาน

ความช่วยเหลือน้องดำไม่
เคยทิ้งพี่เลยถึง

ครั้ง น้องเขาบอก

ให้เหมือนเขาจะได้มี

สองหมื่นบาทป้าดำร้อง
เท่าไหร่ครับ

ได้ครับ
นี่ก็เป็นชีวิตของนักสู้ชีวิต

แต่ก็ต้องภาคเพียรเพื่อหลานที่กำลังเรียน
และพี่สาวที่สติไม่ดี

สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

วันนี้นอกจากป้าดำแล้วก็เช่นเคยนะครับ
ก็ยังมีพี่สาวสุธิรักนะครับ

แล้วก็สามีลุงเสกแล้วก็หลานน้องปีใหม่

ค่ะ
เคยมากรุงเทพกันบ้างหรือยังครับ

ก็หยุดถามค่ะว่าชิมไปไหนมาเนี่ยไม่พูด
ก็เลยตั้งสติได้ว่ามันบ้าอยู่อย่างนี้นะก็เลยเฉยก็เลย

น่าจะแบบว่ากำลังไม่จอยล่ะใช่ก็เลยรวบมาที่ห้องห้องเพราะว่าต้องมาที่นี่
อันดับแรกต้องมาที่นี่กลัวกลัวจะเดี๋ยวเสียอารมณ์เลยเคยเห็นเขาว่าเขาโกรธ
เดี๋ยวเขาไม่มาตรงนี้อย่างนี้นะพอค่อยตั้งสติพูดกับเขา
เดี๋ยวถ้าเวลาเขาโกรธเขาก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันไม่เอาอะไรเราก็เลยต้องเย็นลงเย็นลง.
พอเอาโกยขึ้นไปบนห้องได้ถามไหมว่าไปไหนมา

เห็นนักศึกษาเขาแต่งตัว

ก็เห็นเขาแล้วก็สะสวยชื่นอกชื่นใจ

ป้าก็เลยไปจะถามเขาว่า
อาชีพอย่างป้าเนี่ยเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะแย่นิดนึง
ป้าก็เลยจะถามว่าสำหรับป้าเนี่ย
จะทำอะไรดีจะช่วยเหลือน้องดำได้
นักศึกษาเขาก็ตอบเขาบอกว่า
สำหรับคุณป้าทำได้ทุกอย่าง

คือเป๊กชอบในสิ่งที่พี่ชีพเดินไปแล้วตั้งคำถาม
หนึ่งเลยเป็นคำถามที่ดีและในคำถามนั้นก็มีนัยยะที่ดี
ถามเพราะว่าความเป็นห่วงอยากรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้เพื่อจะมาแบ่งเบาภาระน้องน้องดำค่ะ

งั้นถามพี่ชีพว่าไปถามนักศึกษามาแล้วงั้นพี่ชีพมีอะไรอยากถามเป๊กไหม
ก็น้องเป๊กก็พร้อมหมดทุกอย่างไม่มีอะไรจะถาม
เพราะว่าทั้งสวยทั้งกริยามารยาททั้งการกระทำอะไรคือพร้อมหมดทุกอย่าง

พี่ชีพแต่ถามก่อนแล้วเราไปเดินอยู่ในกรุงเทพออกมาตั้งแต่เช้า

ตอนนี้เห็นนักศึกษาเขาเรียนอะไรอะเด็กเรียนหนังสือเรียนสูงเนี่ย
ความรู้สึกว่าถูกใจมาก

แต่ถ้าอย่างเราแบบโอ้โหหัวร้อนเลยโมโห ไปไม่ถูก

สมมุติว่าจะออกจากโรงแรมต้องจำก่อนว่าโรงแรมมันชื่ออันนี้
แล้วไปเดินไปตรงนี้เผื่อเดี๋ยวไปโมโหปุ๊บ

หนูหนูร้องได้ให้ล้านไปทางไหนแล้วลูก

เขาคิดอ่านเขียนเก่งสมองดีจำดี
ค่ะอยู่เก่งยอมรับว่าเก่ง

เอาจริงนะด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานต้องดูแลหลานด้วยดูแลพี่สาวด้วยที่บางครั้งก็หัวร้อนมั่งโมโหมั่งบางครั้งก็มีความสุขต้องคอยเตือนสติกันอย่างนี้เคยคิดจะทิ้งพี่ชีพเขาบ้างไหม
ไม่ค่ะไม่เลยสงสารก็มีกันอยู่สองคนพี่น้องเนี่ยนะอดกั้นเวลามันพูดอะไรที่ว่าบันดาลโทสะไม่ไหวแล้วเราก็ตั้งสติบางทีก็วิบเหมือนกันนะ วิบไปแบบ มันมัน ด่าไปตามภาษาชาวบ้าน เนี่ย นะ เขาก็บางทีเขาก็กลัวนะ เขาก็หยุด อ่าอ่า อ่า อืม เวลา

แต่ว่าเวลาเห็นเขามีความสุขเห็นเวลาเขายิ้มแย้มป้าดำได้ดูแลเขาเนี่ย
มีความสุขค่ะ
คำสอนไหนมั่งที่ว่าพี่ชีพชอบที่สุดเวลาน้องดำสอน

เมื่อก่อนเคยเป็นผู้นำ

ให้พยายามทำสติให้ดีแล้วกลับให้เป็นสภาพเดิม

แล้วป้าชีพคิดว่าจะกลับสภาพเดิมได้ไหม
ถ้าน้องร้องได้ล้านหนึ่งกลับสภาพเดิมแน่

เราเป็นคนพิเศษที่เป็นคนจอมยียวนมากเลยนะพี่ชีพ
ดำมีอะไรอยากบอกพี่ชีพไหมก่อนจะแข่งขัน
ดำก็จะทำให้เต็มที่นะฮะ

ขอให้พี่ชีพเป็นคนดีของสังคม
ของทุกคนของพี่ของน้องของลูกของหลาน

ไม่ถามเลยมั้งแบบนี้

ถ้าดีมากต้องเอาเงินล้านกลับบ้าน
โอเค เดี๋ยวทำให้ได้เดี๋ยวทำ

ร้องได้สิบเพลงได้จริงนะพี่ทีพ
เอาล่ะวันนี้นะครับป้าดำของเรานักสู้ชีวิตก็เป็นครั้งที่สองแล้ว
คราวที่แล้วร้องไปแล้วสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่นบาท
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยวันนี้ก็มาเริ่มแข่งกันต่อ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ
เอาละครับเป็นเพลงสนุกกันบ้างนะครับป้าดำเพลงนี้

จะทำให้ดีที่สุดนะคะก็มันเป็นเพลงที่นานแล้วนะ
นานแล้วครับเพลงนี้นานแล้วทีเดียว

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
และเพลงนี้นะครับป้าดำนะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้นะครับ
ดำจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมั่น ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
ความหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะลอเกอเหมือนสายบั
น้องอายเขานักคนชักนินทา
กันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต